จากกรณีสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะที่มีชายคลั่งที่ชื่อวนายอิทธิพลค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่แทงผู้หญิงและเด็กในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพด้วยกันนะคะ
หลังจากที่จับกลุ่มตัวเขาได้เนี่ยเขาบอกเขาอ้างนะเขาบอกว่า
เขาเนี่ยเสพยาบ้าเขาติดยาเสพติดเลยทำให้เกิดอาการคลั่งแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
แต่ตำรวจนำตัวเขาไปตรวจสอบแล้ว ไม่พบนะ
ว่าเขามีการเข้าไปรักษาเนื่องจากมีอาการติดยาเสพติดเนี่ยนะคะ
วันนี้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเพิ่มเติมออกมาด้วยนะคะ
เป็นคลิปวิดีโอที่พลเมืองดีออกไปช่วยกันจับนายอิทธิพล
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงในเพจอุดรมีด่านมีข่าวมีหมอลำงานบุญมีเหตุการณ์ต่างๆบอกด้วย
ชื่อเพจยาวนิดนึงนะคะ มีทุกอย่างเลยนะ
แต่ว่าเป็นเพจนี่แหละคนเข้ามาดูมาคอมเมนต์มาแชร์อ่า
โดยเฉพาะคำขอบคุณถึง พลเมืองดีทั้งที่เป็นขออภัย นะคะเป็นพี่แกร็บ อืมเนี่ย
และจะมีคนที่สวมเสื้อโปโลอีกหนึ่งคนนะเป็นเสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะ
คลิปดังกล่าวเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายมือถือ
บนถนนประจักษ์ศิลปาคมช่วงนั้นชายคลั่งเนี่ยไล่แทงเด็กผู้หญิงแล้วนะ
ที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยไล่ตามเขาสี่คัน
ขออภัยนะคะชื่อเขาบอกเขาชื่อแบบนี้นะมีเฮียน้อยมีพนักงานเคอรี่หนุ่มแกรป
และรถหนุ่มสาว คือจังหวะเมื่อกี้มีคนนึงที่ขี่รถประกบมา
แล้วก็ถีบรถของนายอิทธิพลจนล้มใช่ไหม ซึ่งมีพนักงานเคอรี่นะคะ
พลมือดีทั้งสี่คนก็เลยช่วยกันหาอาวุธไล่ต้อน
ให้ไปอยู่ในมุมที่จะไม่ทำร้ายคนอื่นได้แล้วเนี่ย
แล้วก็รอตำรวจมาจับกลุ่มตัวเข้าไปนะคะ

ไปพบนายชัยพลวาธบัณฑิตกุลพนักงานเคอรี่
ทำงานที่เคอรี่มาสี่ปีแล้ว
ช่วงเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งของ
พลเมืองดีคนอื่นขี่รถไล่ตามคนร้าย

จับฆาตกรหน่อยช่วยจับฆาตกรหน่อย
มันฆ่ามาหลายคนแล้วตัวเองได้ยินค่ะ

คิดในใจว่าทำไมไม่ถีบรถมันให้ล้มล่ะ

ตัวเองก็เลยตัดสินใจเรานี่แหละจะต้องเป็นคนหยุดมัน

หยุดเพื่อไม่ให้มันไปต่อได้

ตัวเขาเองนะหันไปหยิบเอาพั่ว
อยู่ในร้านขายวัสดุก่อสร้างมาล้อไม่ให้คนร้ายหลบหนีไป
แต่คนร้ายก็ยังแทงไปแทงผู้หญิงคนอื่น

ช่วงเวลานั้นกู้ภัยมาตำรวจมาแล้วก็จับกลุ่มตัวไปได้นะคะ
พอรู้ว่าคนร้ายก่อเหตุแทงคนตายและบาดเจ็บตกใจ

แต่พอมารู้ทีหลังว่ามีคนตายแล้วเขาบอกเขาตัวสั่นมากเลย
รีบว่าจะร้ายแรงขนาดนี้ใช่รีบโทรแจ้งผู้จัดการนะคะ
บอกว่าผมขอตั้งสติก่อนนะเดี๋ยวส่งพัสดุต่อนะ
ช่วงนั้นเขาตัวสั่นใจสั่นไปหมดเลยนะคะ

ก็เลยเข้าไปดูตอบคอมเมนต์ว่าทำงานที่เคอรี่หลายคนเข้าไปดูแล้วไง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีแฟนคลับเอาเค้กมาให้ด้วยนะ
หน้าเค้กเขียนว่าแด่ฮีโร่เขาก็เลยเอาเค้กแจกเพื่อนๆเคอรี่กันทาน
ต้องชื่นชมจริงนะคือต้องบอกว่าเป็นความกล้าหารมากของพลเมืองดีกลุ่มนี้

ตัดสินใจที่จะหยุดผู้ชายคนนี้เอาไว้
มากันสี่คนรู้จักหนุ่มเคอรี่สีส้มไปแล้วมารู้จักสีเขียวกันหน่อย

หนุ่มแกรปค่ะนายประสิทธิ์น้อยจุลาบอกว่าเป็นนุ่มแกรปมาละหนึ่งปี
ไปส่งอาหารที่สามแยกทีโอทีวันนั้นแล้วก็ลักษณะคล้ายกันเลย
เห็นคนอื่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้ายก่อน
น้องเคอรี่ที่ถีบรถล้มเขาก็เห็นไง
ส่วนพี่พลเมืองดีบอกอย่ามาเข้าใกล้เพราะมันมีอาวุธ
แล้วก็เอาไม้ไล่ตีตัวเองไปถึงคนสุดท้าย
คนร้ายยังกระโดดคว้าน้องผู้หญิงที่ถูกแทงบาดเจ็บคนสุดท้ายผมก็
พวกตัวตอนนั้นมีสี่คนแล้วก็เลยใช้ไม้รุมตี
กระทั่งรอให้ตำรวจมากู้ภัยมามาจับคนร้ายไป
ตัวเองในใจตอนนั้นเมายาบ้า
เมายาบ้าแน่ไม่เกี่ยวกับของขลังอะไรทั้งนั้น
เพราะสมัยนี้เขาบอกยาบ้ามันหาง่ายนะ
พอมีคลิปนี้แชร์ออกไปรู้สึกดี
ตัดสินใจไม่ผิดเลยวันนั้นที่ช่วยหยุดคนร้าย
จนสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้
ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ